เกี่ยวทุบด้วยหมัดขวาครับ

แม่โดนหมัดซ้ายของทางด้านรัฐพลครับ
เคนโซทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้โหหน้าสะบัดไปเหมือน
โดนเหมือนกันครับรัฐพลแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย
ว่าเอนโซนั้นยกที่สองอันตรายครับ
เรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าหมัดแกไม่หนักแต่คมครับเอนโซ
พยายามจะเบียดเข้ามารัตพลเริ่มฟื้นเลยครับ

ต้องยกกาดมาสูงเลยครับแต่เตะซ้ายได้อยู่ครับ
บวกด้วยหมัดซ้ายเพชรโซ่เลือกเลยครับ
เสียบกึ่งแข้งกึ่งเข่า
มาแล้วครับศอกซ้ายของเอนโซ
รัฐพลพยายามจะเล่นงานฐานล่างเอสโซเจาะล่างก่อนครับ
ระวังบนโดนศอก ระวังบนโดนล่าง
ระวังล่างโดนบนเลยครับรัฐพล
ผู้ท้าชิงครับโอ้อย่างเอ็นโซแพทริกดูครับ
หมัดซ้ายหมัดขวาเหวี่ยงเข้าไปจนสุดเลยครับ
เข่าอ่อนเหมือนกันครับทางด้านรัฐพล นี่ครับ
ตบด้วยซ้ายจิ้มเข้ามาอีกทีครับแล้วเสียบใน
ต้องบอกว่าตามสูตรเลยครับดูครับ

วางด้วยแข้ง
มีแข้งซ้ายเสริมโอ้โห

ริงครับโยกเข้ามาเจอทีบ เอนโซทิ้งด้วยหมัดซ้ายอีกแล้ว
วางแข้งซ้ายทุบเข้าไปจิ้มลำตัวเสียบด้วยเข่าขวาเอาเอนโซโต้คืน
ดูครับหมดยกสุดท้ายครับ โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าของแชมป์อย่างรัฐพลเกียรติพลทิพย์ครับในมุมแดง
กับผู้ท้าชิงอย่างเอ็นโซแพทริกครับ
ซัดกันอย่างสมศักดิ์ศรีนี่คือศึกกระชากแชมป์
สุดยอดจริงครับ ยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้โหดูครับแลกกันตลอดครับลูดมาครับ
พยายามจะถอดครับครบเครื่องจริงครับ
แม่ถ้าเปลี่ยนไม่ใช่สีผิวนี้
หรือหน้าตาแบบนี้นี่นึกว่าคนไทยเลยครับ

เอนโซเด้งด้วยซ้ายรัฐพลเติมอีกที

แต่จังหวะนี้ไปเสียหลักครับ